เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของอู่ต่อสำล้อพ่วงท้ายรถโฟลวิว
ในการที่ชาวบ้านเขาจะไปบรรทุกปาล์มบรรทุกมะพร้าวกันนะฮะ
เขาอัดคลิปไว้บอกว่าถูกกลุ่มชายชะกัน ห้าถึงเจ็ด คน
อ้างตัวว่าเป็นชุดเฉพาะกิจ
บอกว่าคุณดัดแปลงสภาพรถนะต่อแบบนี้ผิดกฎหมาย
เรียกเงิน ห้าพัน เอามาแลกแล้วก็จบเรื่องซะนะฮะ
บอกว่าโอ้โหถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ผมจะยอมเสียค่าปรับนะ

ใช่ฮะไปดูคลิปกันนะครับ
ตามหาเครื่องนี่ผมก็ถือเครื่องไม่ถูกต้องทุกอย่าง ทุกขั้น ทุกทุกทุกขั้น

กันตัวทอดได้ดูกันเลยเรื่องผม นี่มาประกอบไม่เอาเครื่องมาโค้งคนละคนละเล็กกันนะ ไม่ได้นี่คนลูกค้า
ผมตามมาได้เลย ลูกค้าผมยึดได้ การการการนั้น

ลูกค้า ก็คือผมอธิบายไปฟังก็คือ ก็ไม่เกี่ยว

ตีตังก็ห้าเลยต่อเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพัก เดี๋ยวตั้งควาเลย
พี่มีเขาห้าเลย เดี๋ยวพี่มีเขาห้า แล้วเขาหาอะไร
เขียนบันทึกจับกุมก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้น้อง ถึงเนี่ยบีบีข้อหลักฐานผมไม่เรียกนี่บี หลักฐานก็เดี๋ยวประกอบกันบันทึก เนี่ย
พี่คนนี้เขาพยายามเถียงกับอีกกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะ
บอกว่าโอ้โหก็มันตรงกันเลขตรงกันอะไรเนี่ยฮะในการ
เปิดรับบริการต่อรถจักรยานยนต์พ่วงท้ายสำล้อ
สำหรับใช้บรรทุกปาล์มน้ำมันนะครับ
แล้วก็อัดคลิปนี้เอาไว้
ระหว่างสนทนากับกลุ่มชายชะกัน เจ็ดถึงแปด คน

ทำท่ามาขอตรวจสอบรถจักรยานยนต์ภายในอู่นะครับ
ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สามตำบลคลองน้อย
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อสองวันก่อน
แล้วทีนี้มีการข่มขู่จะยึดรถจักรยานยนต์

ดังนั้นต้องเสียค่าปรับที่โรงพักเป็นเงิน ห้าพัน บาท
แต่ว่าญาติของนายจักริตช่วยเจรจา
จนยอมชำระเงินให้ทางชุดเฉพาะกิจนี้
จำนวน ห้าพัน บาทโดยไม่ขอเดินทางไปที่โรงพักนะครับ

กลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นชุดเฉพาะกิจเนี่ย
ใส่ชุดนอกเครื่องแบบทั้งหมดเลยนะครับ

โดยอ้างว่าโครงรถกับเครื่องเลขไม่ตรงกัน
ต่อประกันภัยไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้

นายจักริตก็เลยยอมจ่ายเงินเป็นค่าปรับไป ห้าพัน บาท

ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่ากลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้
เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่นะครับ
ใช่เขาขู่จะ
เนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าขนส่ง
ไม่ได้ขนส่งใบอนุญาตขนส่งไม่ขึ้นต่อทะเบียนให้เมื่อขนส่งไม่ต่อทะเบียนให้เนี่ย
เราผลิตไปเนี่ยอ่าซึ่งมันก็ผิดกฎ
การขออนุญาตเปิดอู่ถูกต้อง
และขออนุญาตตามขั้นตอนจากอบต.

แต่จะให้มีใบรับรองวิศวกรอะไรต่างนานา

ขออนุญาตในส่วนงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
การต่อรถจักรยานยนต์พ่วงท้ายสำล้อ

เป็นการทำมาหากินอย่างสุจริต
นำโครงเหล็กมาขัดแต่งใส่เครื่องใหม่ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
สำหรับให้ชาวสวนใช้บรรทุกปาล์มแล้วก็มะพร้าว
เป็นเรื่องของการต่อยอดอาชีพด้วยนะฮะ
เรื่องนี้จึงอยากจะขอความเป็นธรรมกันด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือว่ามิจฉาชีพ
อย่าอาศัยช่องว่างของกฎหมายมารังแก่กันแบบนี้
เรื่องนี้เดี๋ยวรอนะว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคุณนะ
กลุ่มชายชะกัน ห้าถึงเจ็ด คนถ้าท่านเป็นเจ้าหน้าที่จริง
ท่านออกมาชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีของเราได้นะ
ก็ออกมาแสดงตัวแล้วก็ชี้แจงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใบอะไรนะคะใบประกอบวิชาชีพวิศวกร